ยังไม่หมดค่ะที่นครสวรรค์มีลิเก
แต่ว่าเป็นลิเกเงินล้านสอนรามน้ำเพชร
เขาไปเปิดวิกการแสดงลิเกแก้บนกันเลยจ้า
ต้องมีคนดวงดีแบบถูกรางวัลแบบใหญ่แน่นอน

ใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก

บรรยากาศดูก่อนนึกว่าเป็นเฟสติวัลงานวัด
โอ้โห คึกคักมากกลุ่มชาวบ้าน
เขาไปชมการแสดงของคณะลิเกชื่อดังคุณสอนรามน้ำเพชร
เปิดให้ชมแบบฟรีที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากเจ้าภาพก็คือคุณกังวลคล้ายมุรีอายุเจ็ดสิบหกปี
ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับโชคก้อนโตสิบสองล้านบาท
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใย
ก็จ้างมาเลยสิคะลิเกเงินล้านคุณสอนรามน้ำเพชรเนี่ย
ดีใจกับเจ้าภาพมากนะที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่งคุยไปคุยมาก็ได้ทราบว่า

เป็นญาติเขาใช่ไหม คือถ้าใครถูกรางวัลที่หนึ่งผมนับญาติหมดนะ ผมเรียกพี่ เรียกคุณน้า คุณน้องคุณอาไม่ว่าจะเป็นยังไงขอให้เป็นญาติผมเถอะ คุณน้อง
แต่ว่าอันนี้คุณสอนรามเขาบอกเป็นญาติกับคนที่เขารู้จักด้วย

จ้างให้มาแสดงแก้บนท้าเวสสุวรรณเป็นเวลาสามคืน
สามคืนตั้งแต่สิบสี่มิถุนาจนถึงสิบหกมิถุนาคืนนี้เลย

มาว่าจ้างให้เล่นแก้บนเป็นประจำอยู่แล้ว
เอาจริงนะอยากให้ถูกกันทุกงวดอยากให้ถูกกันเยอะอยากให้ถูกกันทุกคน

ได้ไปว่าจ้างคุณสอนรามไปแก้บนเหมือนกัน
จริงนะคุณโปรโมทนะคุณแอบแฝงโฆษณาตัวคุณที่จะไปลำแก้บนเนี่ย

ว่าถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
จะจ้างน้องใบตองไปรำแก้บน

อย่าลืม เดี๋ยวจะส่งน้องใบตองไปรำแก้บน

มาพูดถึงเรื่องของการจ้างคณะลิเกแล้ว
เนี่ยยังไม่หมดเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าภาพดวงเห็ง
เศรษฐินีคนใหม่หน่อยว่าตอนนี้ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ

เป็นชาวนครสวรรค์นะคะ
เนี่ยเนี่ยคุณป้าเจ้าของเงินรางวัลสิบสองล้านบาทจ้ะ

เงินก้อนนี้จะแบ่งให้ลูกสี่คน

คนละหนึ่งล้านบาท
คุณกังวลจ๊ะ คุณป้าเป็นใคร
ลืมลืมลูกคนนี้แล้วหรือยังจับ

ลูกชนะเนี่ยลูกชนะยังจำลูกชนะได้ไหม

ล้านนะคะและจากนั้นจะนำเงินที่เหลือไปเหมาซื้อห้องแถว

อีเอ เอาสิ ไป ซื้อห้องแถวที่ตัวเองเคยพักอยู่เลย อันนี้ ไป ไหนไอ้

เตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ค่ะ
ยังยังไม่หมดแค่นี้สิบสองล้านนะอีกสิบสองล้าน
เพราะว่าซื้อรถกระบะและรถจักรยานยนต์อีกอย่างละหนึ่งคัน

เงินรางวัลยังเหลืออยู่อีกหลายล้าน

ว่าเหลือเท่าไหร่เนาะแต่สิ่งที่เธอทำเสมอมาและจะยังทำตลอดไปก็คือ
การไปช่วยงานที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมนี่แหละ
จะไปตามปกติเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเธอบอกโอ้โห
ชีวิตเธอเนี่ยเขาล้มลุกคุกคานมาเยอะ
กินข้าวก้นบาทพระมาเกือบทุกวัน
ก็ใช้ชีวิตอยู่กับการเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างนี้ตลอดใช่ไหมล่ะ

ส่วนการว่าจ้างคณะลิเกคุณสอนรามน้ำเพชรมาแสดงแก้บนเนี่ย
ก็อยากให้ชาวบ้านได้ชมกัน
ชมฟรีนะคุณสามคืน
คุณป้าบอกว่าจ่ายค่าจ้างไปคืนละหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
และยังมีการบริจาคเงินเป็นค่าน้ำค่าไฟให้วัดอีก สามแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็ยังบอกอีกว่าจะบริจาคให้น้องใบตอง
เป็นมีมีด้วยเหรอเป็นจำนวนเดี๋ยว
เดี๋ยวสคริปต์ไหนดูสิ ไม่มี

คุณมั่วแล้ว มั่วแล้ว ผมแนะ อืม อันนี้คุณเติมเองแล้ว
นำให้คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาฟ้องเลยนะครับ
ฟ้องอะไร ฟ้องอะไร จริงจังขนาดนั้น คุณป้าบอกว่าจะบริจาค เลขหมายปลายประ
ให้น้องใบตองได้ดู ดูสิเห็นไหมดิฉันพูดผิดตรงไหน
ดู คุณนี่ฟังไม่จบเลย
คุณป้าเขาบอกว่าเขาทำการจุดประทัดเสี่ยงทาย
แล้วก็คือบริจาค บริจาคเลขหมายปลายประทัดให้ให้แฟนตลอดข่าวได้ดูแบบนี้

แต่ไม่ได้บริจาคเงินให้น้องใบตองอันนี้ไม่เกี่ยว
ถ้าจะได้ก็ดีค่ะคุณตา
แต่ว่าหนูก็ไม่ขออะไรมากมาย
ขอเป็นกำลังใจให้และขอแสดงความยินดีด้วย
แล้วก็คนดวงดีหรือใครที่ยังไม่โชคดีไม่เป็นไรอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจ

อันนี้ส่งของคุณป้าก็ทำดีนะสักพักหนึ่งก็ได้ดีนะ